หลังจากที่ผ่านวิกฤตชีวิตแบบโอ้โหหลายอย่างมาในเรื่องของการต่อสู้กับโรคร้ายมะเร็งนั่นเอง
คุณพิมมาดาต้องบอกเลยว่ากำลังใจเธอดีแล้วก็ต่อสู้มาจนผ่านพ้นมาตอนนี้
ต้องบอกว่าชีวิตแฮปปี้ขึ้นเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ก่อนหน้านี้อาจจะมีหลายคนได้ทราบข่าวกันมาแล้วเนาะ
แล้วก็ได้รู้ด้วยว่าพิมมาดาได้รับกำลังใจมาดีเลยทีเดียว
แต่ต้องบอกว่าแม้ว่าจะหลายต่อหลายอย่างนะฮะ
ยังไม่มีอะไรมาทำลายความสุขในชีวิตของเธอได้นะคะ
พิมพิมาดาหลังจากที่เธอผ่านมรสุมโรคร้ายอย่างมะเร็งรังไข่
เธอผ่านมันมาได้แล้วก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ถ่ายทอดประสบการณ์จริงในชีวิต
เพื่อส่งต่อกำลังใจนี้ให้กับผู้ที่กำลังเผชิญโรคร้ายเหมือนกับเธอ
จนตอนนี้เรียกได้ว่ากลายเป็นไอดอล

อย่างล่าสุดเนี่ยสาวพิมเขาได้มาร่วมให้ความรู้

มาในลูกสาวผมสั้นสุดชิคค่ะ
ยอมรับนะคะว่าเบื่อกับการที่ต้องใส่วิกออกงาน

คุณพิมก็ต้องมีการใส่วิกออกงานบ่อย
แต่ครั้งนี้ความมั่นเธอคืนกลับมาแล้ว

คือตอนนี้ผมก็ขึ้นดกดำมากแล้วอย่างนี้
แล้วก็เหมือนแบบไม่ไหวจะใส่วิกแล้ว
แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องออกมาเจอผู้คนแล้วล่ะอะไรอย่างนี้
ก็เลยคิดว่าเราใช้ชีวิตเดินทางสายกลางตลอด
คุณหมอบอกว่าพิมก็เท่ากับว่ากลับมามีชีวิตในจุดเสี่ยง
เหมือนคนปกติทั่วไปคนอื่นมีเท่าไหร่เราก็มีเท่านั้น
ฉะนั้นก็อยู่ที่เราแบบดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอคนที่มันผ่านผ่านศึกตรงนี้มา
มันจะรู้ด้วยตัวเองค่ะว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับคนอื่น
เราอยากทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันเกิดมาแล้วมันสร้างประโยชน์ได้
เพราะว่าวันนั้นพี่พิมเองก็เหมือนเราก็เข้มแข็งกับตัวเองมาเหมือนกัน
ฉะนั้นฉันก็อยากจะส่งต่อความเข้มแข็งให้คนอื่น
โรคมะเร็งของเธอเนี่ยหายขาดไปแล้วนะคะ